รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันค่ะ
อ้อยอัปเดตเรื่อยทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างมีผลข้างเคียงเยอะขนาดไหน
แต่ยังไงก็อยากให้แข็งแรงแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ
ท่านนายกแถลงการล่าสุดเราจะอยากเปิดประเทศกันเต็มๆอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันข้างหน้า
แล้วก็จะมีการกระจายวัคซีนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
แต่ไม่ว่าจะรับวัคซีนครบหรือยังกาดตกไม่ได้เช่นกัน
ต่อให้รับวัคซีนครบก็อย่าจบกับหน้ากากนะคะ
ยังต้องตั้งการ์ดให้สูงที่สุดร่วมไม้ร่วมมือกันค่ะเพราะรู้ว่าวันนี้นอกจากปัญหาโควิดแล้วปัญหาเศรษฐกิจก็หนักมากเช่นเดียวกัน
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูมีเรื่องอึดอัดใจมารบกวนขอคำปรึกษา
ยาวอย่างไม่มีกำหนด ขอเกริ่นก่อนนะคะ หนูและสามีทำงานคนละบริษัท
แต่ลักษณะงานคล้ายกันเลยคือเป็นเซลล์ลูกค้าหลักของเราอยู่ในพื้นที่สีแดงเป็นส่วนใหญ่
แล้วก็ขายงานผ่านวิดีโอคอลนะคะ หลายคนก็เป็นแบบนี้นะ สู้ๆนะ อีกอึดใจเดียวนะคะ
ในช่วงวิกฤตแบบนี้ยอดขายของแฟนหนูลดลงไปเยอะ เขาเองเริ่มเครียด ปัญหาก็เลยเกิดจากตรงนี้แหละค่ะ
หงุดหงิดตัวเองและหงุดหงิดใส่หนู หนูเดาว่าเครียดจากยอดขายที่ลดนั่นแหละ
ซึ่งตัวหนูเองยังประคองยอดขายพอไปได้ก็เลยอาจเกิดข้อเปรียบเทียบในใจเขาอยู่เหมือนกัน
หนูเองได้แต่ปลอบใจเขาค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามสถานการณ์ดีขึ้น
ทุกอย่างก็น่าจะขยับขึ้นดีขึ้นเองนะแต่เขาก็ยังดาวน์ลงเหมือนเดิม
เราอยู่กันในคอนโดห้องเล็กๆค่ะพี่ ปัญหาต่อมาที่เจอคือ มันไม่สะดวกเวลาที่เราต้องโทรหรือวิดีโอคอลหาลูกค้าพร้อมๆกัน
เสียงคุยมันจะตีกันค่ะ แล้วเขาก็จะบ่นทุกครั้งว่ารำคาญเสียงหนู ตามด้วยความหงุดหงิดอีกเช่นเคย
รวมถึงด้วยความที่เรามีอาชีพเป็นเซลล์อะค่ะพี่ หนูก็ต้องจ้าจ๋าจ้าจ๋า เอาตรงๆคือต้องใช้เสียงสองบ่อยๆ จะเล่นมุกเอยหรือทำยังไงก็ตามให้ลูกค้ารู้สึกเป็นกันเอง สนิทใจและซื้อของของหนู
แต่ทำให้สามีรำคาญค่ะเขาเริ่มมีถ้อยคำรุนแรงใส่หนูเช่นเวลาคุยกับลูกค้าทำไมต้องดัดจริตโอ้พูดดีๆไม่ได้หรือไง
เสียงสองเนี่ยเหมือนลูกค้าเป็นเสี่ยเลี้ยงเลยนะ แรงค่ะพี่ และความหงุดหงิดจากทีแรกเป็นแค่ช่วงงาน
เริ่มลามมาเป็นชีวิตส่วนตัว หนูรู้สึกว่าช่วงนี้เขามีแต่พลังลบ ทำให้บรรยากาศในห้องอึดอัดมาก
ขณะพี่ฟังอยู่ยังรู้สึกว่าเราอยู่ในพื้นที่เล็กแล้วก็ยังอึดอัดไปด้วยเลยนะคะ
รวมถึงเราไม่เคยต้องอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวัน ทุกเวลาแบบนี้ ล่าสุดเขาเองบอกว่าเขาเบื่อหนู
อยากมีเวลาส่วนตัวอยากแยกไปอยู่คนเดียวซึ่งสำหรับหนูแล้วการแยกออกไปอยู่คนเดียว
นอกจากจะไม่แก้ปัญหาแล้ว ปัญหาเดิมที่มีอยู่จะยิ่งแย่กว่าเดิม และกระทบความสัมพันธ์ของเราแน่นอนนะคะ
อยากปรึกษาพี่อ้อยค่ะหนูควรคุยกับเขายังไงดีเพื่อไม่ให้ต้องแยกไปที่อื่น
แล้วก็ขอวิธีการทำงานและใช้ชีวิตด้วยกันตลอดเวลาแบบทะเลาะกันให้น้อยที่สุดค่ะพี่
ขอบคุณพี่อ้อยล่วงหน้านะคะ เออนะ
โควิดกับชีวิตรักก็เป็นปัญหาอีกแบบค่ะ
เคยมีคนถามพี่อ้อยว่าส่วนใหญ่ปัญหาความรักในช่วงโควิด
เป็นเพราะใกล้ไปหรือไกลไป
คนที่แฟนอยู่ไกลค่ะก็ลำบากใจอีกแบบ
เดินทางไปหากันก็ยากเย็นนะคะ
ได้แต่เปิดจอไว้เลยรอเจอหน้ากันกอดทิพย์กันไปค่ะ
แต่มีอีกเยอะเลยที่ปัญหาความรักเกิดจากความใกล้ไป
ถึงขั้นทำให้ชีวิตคู่หย่าร้างก็มีมานักต่อนักนะคะ
อย่างในประเทศจีนเนี่ยจำได้เลยว่ามันมีข่าวว่า
อัตราการหย่าร้างมากขึ้นกว่า สามร้อย คู่
ช่วงที่ต้องอยู่บ้านช่วงโควิดนี่แหละค่ะ
เพราะชีวิตต้องปรับตัวเยอะมากอบอุ่นจนเริ่มอึดอัด
ไหนจะภาวะเครียดเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ
รื่นรมในชีวิตก็เลยน้อยลงไป
และระวังนะคะภาวะอากาศช่วงนี้เนี่ย
พอเข้าสู่หน้าฝนอากาศครึ้มคนจะยิ่งซึม
และวันนี้นะคะถ้าทำไหวนะน้องนะ
ลองหาเวลาออกไปข้างนอกด้วยกันบ้าง
วางงานไว้ที่บ้านค่ะเปลี่ยนที่หายใจบ้าง
สวนสาธารณะก็เริ่มเปิดแล้วค่ะ
จะไปเดินไปวิ่งให้สมองไม่จำเจ
เชื้อไม่ได้เข้าจมูกเราว่องไว
หรือเข้าจมูกเราได้ง่ายขนาดนั้น

หน้ากากเจลแอลกอฮอล์
แค่ตอนนี้เราดูแลร่างกายอย่างเดียวไม่ได้ละ
เราอย่าละเลยสภาวะจิตใจนะคะ

เธอเหนื่อยเนอะไปเดินเล่นกันเถอะ

และให้เขาได้อยู่ในโลกส่วนตัวของเขาบ้าง

ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาค่ะ

ส่วนตัวถูกเบียดให้เล็กลง

ไม่ใช่ลมหายใจของกันและกันนะคะ
เราต่างมีลมหายใจเป็นของตัวเอง
แค่มีความสุขในการหายใจใกล้กัน
เราทุกคนยังคงต้องมีโลกส่วนตัว

จะเปิดใจคุยกันก็เป็นเรื่องดีนะคะ

ต้องลองใช้หลายๆวิธีไปพร้อมๆกันนะคะ

ไหนลองหาซีรีส์มาดูด้วยกันซิ

ทั้งหมดอยู่ที่วิธีการบริหารจัดการค่ะ

นอนกอดกันบ่อยกว่านี้หรือเปล่า

ยังสามารถใช้ได้กับคู่สามีภรรยา

มีวิธีการในการใช้ชีวิตคู่กันยังไงด้วยนะ
แต่สัมผัสช่วยได้เสมอนะคะ

ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราตื่นขึ้นมา

ช่วยดูแลตัวเองดีให้เราด้วยนะ
เวลาที่รู้ว่าเขาเริ่มหงุดหงิดไม่พึงพอใจ

ไม่มีใครจะทะเลาะกับคนที่ไม่อยากทะเลาะด้วยได้

ถ้ารู้ว่าการคอลกับลูกค้าในห้องเดียวกันมันไม่สะดวกนะคะ

ที่สามารถเพิ่มพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน
ให้ความคิดถึงได้ทำงานบ้างอะค่ะ

สุขทุกข์สารพัดจะเรื่องเล่าที่แบบ

หรือช่วยนวดตัวให้เขาผ่อนคลาย

บริหารจัดการเวลาในแต่ละวัน

มันแบบโอ้โหใหญ่โตเหลือเกินนะคะ

บางทีความอึดอัดสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ

หาพื้นที่ของกันและกันตามสมควร

ความสุขน่าจะมีพื้นที่มากขึ้น

เราต้องใช้โอกาสแทนคนที่ต้องไกลกัน

โควิดทำให้พรากจากคนที่รัก
ดีแค่ไหนคะที่น้องและแฟนน้องยังแข็งแรง
บางคนเข้าโรงพยาบาลไป
ตอนเข้าเนี่ยเดินไปนะคะ
แต่ตอนกลับออกมาเนี่ยต้องนอนออกมา

ทำไมไม่เห็นคุณค่าสิ่งที่เรามีล่ะคะ

ทะเลาะกันเพื่อทำลายบรรยากาศทำไม

เขาบอกว่าให้เราดูแลความรักเหมือนเม่น

ไม่ได้ทำร้ายเราทั้งคู่มากจนเกินไป

ตั้งสติในการอยู่ข้างเขา
ถ้าหึงเราว่าทำไมต้องคุยด้วยเสียงแบบนี้

คนที่ฉันอยากอ่อยที่สุดก็คือเธออยู่แล้ว
หัดหยอดบ้างเล่นบ้าง
คือตอนนี้รอบข้างเครียดมากอยู่แล้วค่ะ

อยากให้คู่ของน้องรักกันมากพอ

ไม่มีอะไรง่ายค่ะพี่กล้าพูดเลย

ในการประคองความรักของเราให้ได้

เชื่อว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับอีกหลายคู่

หลายครั้งการทะเลาะกันเกิดขึ้น

และเรายังต้องมีหลักสูตรนี้เสมอนะคะ
รักกันยังไงทุกคู่มีความต่าง

แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาคิดต่างจากเราเขาผิดอันนี้แหละจะเริ่มมีปัญหาเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันให้ได้เจอโจทย์ยากจะได้รู้ว่าเรารักกันมาก

แบบไทยรัฐออนไลน์ก็ฟังได้

ที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจ